ชนะเลิศของศึกอาเซียนคลับได้สำเร็จ
เรายังเหลืออีกหนึ่งเกมในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ
พบกับสิงคโปร์เจ้าภาพก็หวังว่าจะเก็บอีกสามคะแนน
เพื่อที่จะชนะรวดแล้วก็เป็นที่หนึ่งของสายให้ได้

เราก็สามารถจะผ่านเข้าสู่รอบรอง

สูงสุดตลอดการของศึกอาเซียน
คว้าโอกาสเพื่อลงสนามลงเล่นด้วย
แล้วก็ต้องรอดูอีกทีว่าทุกคนพยายามเต็มที่แล้วผลการ
แข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ สองประตูที่ทำได้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับผมวันหนึ่งก็มีความสุขมากๆแล้วก็ที่มีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยก็คือโอเควันนี้เราชนะสุดท้ายแล้วเราชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบแรกไปเอ่อรอบต่อไปได้ก็มีความสุขในส่วนของ
ทำประตูแล้วก็ชัยชนะในวันนี้ จากการเหมาสองประตูทำให้ธีรศิลป์ครับยิงในอาเซียนคัพไปแล้วสิบเก้าประตูขึ้นแท่นเป็นดาวยิงสูงสุดรายการนี้คนเดียวแซงหน้านอลัมชาที่ทำไว้สิบเจ็ดประตูซึ่งมุ้ยเองลงเล่นรายการนี้คว้าตำแหน่งดาวซันโว
ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ปี สองพันแปด ยิง สี่ ประตูเป็นดาวซัลโวร่วม สองพันสิบสอง เนี่ยยิง ห้า ประตูนะครับ สองพันสิบสี่ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยค้าแข้งอยู่กับทางอัลเมเรียที่สเปนนะครับแล้วทีมชาติก็ไม่ได้เรียกกลับมานะครับเลยไม่ได้ลงเล่นแล้วก็

ไม่อยากจะคาดเดาว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
มันดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ คาดเดากันยากมากสถานการณ์ในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวจะเดินทางไปดูแน่นอน
ซึ่งต้องมีสมาธิแล้วก็จะเอาชนะในเกมต่อไปกับสิงคโปร์ให้ได้
เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มก่อนแล้วก็จะวิเคราะห์คู่ต่อสู้ให้ดีที่สุด
จึงทำให้ต้องเดินทางไปดูฟอร์มด้วยตัวเองที่สนามเลยนะครับ
ก็เป็นผู้ช่วยของทางสก๊อตคูเปอร์อะไรครับ
บอกว่าจุดโทษเนี่ยทำทีมรุ่งตกรอบ
แล้วก็มองว่าจังหวะที่ทีมชาติไทยได้จุดโทษนั้นไม่เคลียร์
เป็นปัจจัยการตัดสินเกมนี้อย่างชัดเจน
เพราะว่าตอนนั้นฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ในเกมที่กำลังจะกลับมาได้
แต่ก็ให้เครดิตกับทีมชาติไทยที่เล่นกันได้ดีครับ
ส่วนนริมครับคุณวิรุณวิเชียรรัตนาชัยครับ
แฟนบอลตัวยงของทีมชาติไทยเตรียมเดินทางไปเชียร์ทีมชาติในรายการนี้
แม้ว่าสถานการณ์โควิดจะทำให้การเดินทางยุ่งยากแต่ว่านาริมก็ดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อย
แล้วก็พร้อมนะครับออกมาแนะนำสิบสองขั้นตอน
สำหรับแฟนบอลที่อาจจะต้องเดินทางตามไปเชียร์ในภายหลังด้วยนะครับ
ข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดจะเข้าสิงคโปร์ต้องทำวัคซีนพาสปอร์ต
แล้วคิวทำวัคซีนพาสปอร์ตตอนนี้นานมากครับอาจไปรอบชิงนัดแรกไม่ทันด้วยนะครับ
ถ้าเกิดทำตอนนี้ข้อสองครับในแอปหมอพร้อมเนี่ย
ข้อหกก็ซื้อประกันของสิงคโปร์ตามจำนวนวันของสิงคโปร์
ก็เขียนละเอียดมาเลยแล้วก็ที่แปดจองโรงแรมหนึ่งคืนกักตัวก่อน
ทุกวันที่สองวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกแล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีการลงแอปของที่สิงคโปร์ด้วยนะครับเป็นแอปที่เขากำหนดไว้นะครับ
เท่านั้นเลยนะครับและถ้าเกิดว่าติดโควิดในสิงคโปร์
โรงแรมจะมีค่าล้างห้องแล้วแต่โรงแรม หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
โอ้โหจะไปเชียร์ในรักทีมชาติไม่พอนะครับต้องวางแผนชีวิตให้ดี
แล้วก็อาจจะต้องมีเงินเตรียมไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
เป็นแผนสำรองในกรณีดันติดโควิดขึ้นมาด้วย